เทนนิสเยาวชนของไทยก็โชว์ฟอร์มสุดยอดคว้าแชมป์ได้ด้วยค่ะ
รอบชิงชนะเลิศประเภทชายคู่ค่ะกสิดิตสำเร็จแล้วก็
ภวิทย์สอนหลักทรัพย์นะคะก็พลิกฟอร์มค่ะเอาชนะคู่ของเจ้าถิ่นนะคะ
อิสวานดารูคูซูโมปูโตค่ะแล้วก็ที่จับคู่มากับเฮเกลรามาดานนะคะ
หกต่อสี่ สี่ต่อหก แล้วก็ซุปเปอร์ไทเบรก สิบต่อหนึ่ง
ทั้งหมดของไทยนะคะจะเดินทางกลับมาถึง